แต่เรื่องราวของสัตว์ที่ไม่ได้รับเชิญ
มันก็มาบ่อยเหมือนกันนะหลัง
แต่บางตัวเนี่ยไม่ได้เชิญก็มา

แล้วมาบุกไปอยู่ในห้องเครื่องรถยนต์

คุณอนงจันทจรนะคะเจ้าของรถเก๋งคันนี้
คุณขาเขาบอกว่าเขาจอดรถทิ้งไว้ที่ลานจอดรถสถานี
เครื่องส่งวิทยุกรมประชาสัมพันธ์ถนนรังสิตปฐุมธานี
แล้วคุณเห็นไหมแขกที่ไม่ได้รับเชิญบุกมาชูคออยู่ตรงนี้

รุ่นอะไรไม่รู้แต่ไม่น่าจะเทอร์โบ
เพราะว่านิ่งเชียว
แล้วจอดเนี่ยตั้งแต่ประมาณวันเสาร์ที่ผ่านมา
ปรากฏว่าเขาจะมาเอารถคือเขาจอดทิ้งไว้ที่นี่
เขาจะมาเอารถอีกทีเนี่ยรอปภก็วิ่งมาบอกว่า

พี่พี่ผมเห็นตัวเงินตัวทองมันเข้าไปอยู่ในรถพี่นะ

เขาก็เลยตัดสินใจเปิดดู พอเปิดดูเท่านั้นแหละแฮ่ แบบนี้แทบช็อกอะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ชูคอ ขึ้นมา งานนี้แจ้งพี่ๆกู้ภัยเลยค่ะเท่านั้นสวัสดีครับ โอ้ยน่ากลัว

รีรอรีบช่วยชีวิตตัวเงินตัวทอง
ดึงมันออกมาด้วยมือเปล่าแบบนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย
ดึงออกมาจับตัวเงินตัวทองมือเปล่า

มันดูสิมันดูดื้อเหมือนกันนะ ดูจากสายตาเนี่ยเอาเกี่ยวอะไรออกมาด้วยเนี่ย แล้วมันก็สะบัด ไม่อยากไปอะ นั่นน่ะดิอุ้ยดู
สะบัดยื้อยุดฉุดกระชากแล้วมันก็วิ่งวิ่งตะเลิศวิ่งวิ่งไปรถคันไหนต่อ
ไม่ทันได้เห็นแล้วหายไปแล้วน้องใบตอง
ถ่ายยังไม่ทันตามจับไม่ทันแล้วไปแล้ว
แต่เห็นแล้วมันอันตรายนะคือมันงับนะ มันน่าจะงับแขน คุณคุณพี่ กู้ภัยนะ มันงับมันกัดนะ ใช่ ค่ะ
ระวังด้วยนะแต่ว่าต้องขอบคุณพี่กู้ภัยนะ
ที่มาช่วยดึงตัวเงินตัวทองออกจากรถได้แต่ตอนนี้น้องไม่รู้วิ่งหนีเข้าป่า
หรือเข้ารถใครไปแล้วก็ระแวดระวังกันดูดีนะคุณผู้ชม
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยสัตว์ที่ไม่ได้รับเชิญก็มาเยอะจริงจ้ะ